ส่วนเรื่องนี้ที่จันทบุรีค่ะคุณผู้ชมน้ำเมาเป็นเหตุ
หนุ่มใหญ่วัยห้าสิบห้าปีขับรถกระบะมาอยู่ดีๆแต่ปรากฏว่าน้ำเมาเป็นเหตุ
สุดท้ายเสียหลักเหมือนกับขับข้ามเลนมาจนกระทั่งพุ่งชนกับรถกระบะอีกคันแบบนี้ล่ะค่ะ
ทำให้มีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
คุณผู้ชมเป็นเพราะว่าเห็นตำรวจบอกว่าตัวคนขับรถกระบะคันที่ขับข้ามเลนมาเนี่ย
มีอาการมึนเมาสุดท้ายมาพุ่งชนกับกระบะสีดำของคู่กรณีที่มาแบบทางตรงแต่ว่าสุดซวย
และที่สำคัญคือรถสีดำที่เขาโดนพุ่งชนเนี่ยเหมือนกับกำลังจะพาลูกไปโรงพยาบาลด้วย
แต่ท้ายที่สุดยังไม่ถึงโรงพยาบาลนะคะก็โดนรถกระบะของคนเมาขับข้ามเลนมาชนแบบเสียหายแบบนี้เลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมาในพื้นที่สภ.ขลุงค่ะ
บนถนนสายขลุงมะขามในพื้นที่หมู่สี่ตำบลมาบไผ่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ผู้บาดเจ็บสองรายคือตัวเมียแล้วก็ลูกของคนขับรถกระบะสีดำที่ถูกชน
ก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยส่วนรถกระบะต้นสายปลายเหตุ
รถกระบะสีบรอนคันนี้นี่ค่ะคันนี้นะคะ
สภาพด้านหน้าก็พังยับเยินเสียหายหม้อน้ำเครื่องยนต์กันชนแตกพังเสียหายทั้งหมด
ชิ้นส่วนอะไรกระจัดกระจายอยู่ตามพื้น
ทราบชื่อคนขับรถกระบะสีบรอนคันนี้คือนายจักริดทำสวนวัยห้าสิบห้าปี
คุณผู้ชมรู้ไหมคะเขาอยู่ในอาการสภาพเมาอ้อแอพูดจาอ้อแอ
คล้ายคนเมา ไม่มีสติเลยค่ะนะคะ
ส่วนรถคู่กรณีที่โดนชนเป็นกระบะสีดำสี่ประตูนะคะสภาพก็พังยับเยินแบบนี้เหมือนกัน
ตัวกระบะสีดำเนี่ยมีคนขับคือนายประจักษ์แหลมหลักวัย สี่สิบเก้า ปี
เขาเล่าให้ผู้สื่อข่าวกับตำรวจฟังแบบนี้
เขาบอกว่าตัวเขาเมียลูกกำลังเดินทางมาจากจังหวัดชนบุรีค่ะ
เพื่อที่จะกลับบ้านในพื้นที่ตำบลตกพรมอำเภอขลุงนี่แหละ
ซึ่งอีกไม่กี่กิโลเมตรก็จะถึงบ้านอยู่แล้วเชียว
แต่ประเด็นคือรถกระบะสีบรอนเนี่ยไม่รู้มาจากไหน
ขับข้ามเลนมาพุ่งชนอย่างจัง
จนเมียแล้วก็ลูกสาวบาดเจ็บนะคะ
เคราะห์ดีมากเลยค่ะเหมือนกับถุงลมนิรภัยทำงาน
ก็เลยไม่อันตรายหรือว่าไม่กระเด็นออกมาเนี่ยค่ะสภาพโอ้โห
ถ้าไม่มีถุงลมนิรภัยไม่อยากจะนึกภาพจริงๆว่า จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ลองฟังเสียงคนขับกระบะสีดำผู้เสียหายเพิ่มเติมค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคนเห็นเหตุการณ์บ้างค่ะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเธอกำลังนอนพักผ่อนอยู่ในบ้าน
แต่แล้วจู่ได้ยินเสียงคล้ายกับรถชนโครม
ก็เลยวิ่งออกมาดูปรากฏว่าโอ้โหเนี่ยค่ะสภาพอย่างที่เห็นเลยรถกระบะพุ่งชนกัน

กฎหมายต่อไปเมาไม่ขับนะคะคุณ